กรุงอัสตานาเป็นเมืองหลวงใหม่ของคาซัคสถานนะครับ
มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง
ด้วยการทุ่มเงินสร้างของรัฐบาล
เราจะตามคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ

กับการชมความงามของเมืองใหม่
ผสมภาษาระหว่างความทันสมัย
กับศิลปะแบบอารับครับ
หลังจากเมืองอสตนา
ทรงกลมสีทองยอดอาคารเปรียบเป็นไข่ทองคำ

ซึ่งเป็นไข่ของนกวิเศษซำรุก
บรรจุความลับของมนุษย์ไว้

แล้วชมวิวเมืองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา

จากจุดนี้มองไปเป็นธรรมเนียบประธานาธิบดี
คล้ายกับธรรมเนียบขาวของสหรัฐอเมริกา
โดดเด่นที่ยอดโดมสีฟ้า

ต่อแถวกันคิวยาวเหยียดแบบนี้
เพื่อรอคิวประทับมือขอพร

กรุงอาสตานา คนที่นี่จึงให้ความนับถือมาก
และยังตั้งเป้าให้คาซัคสถานเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคและของโลกในอนาคต
แต่กว่าจะมาเป็นคาซักสถานได้อย่างทุกวันนี้
เรื่องราวทั้งหมดสามารถศึกษาได้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
แหล่งรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และอนาคตที่สมบูรณ์แบบของประเทศคาซัคสถาน
ร้อยละเจ็ดสิบของประชากรคาซักนับถือศาสนาอิสลาม
เราจะเห็นมัศยิตขนาดใหญ่หลายแห่ง
มัศยิตที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียกลางคือมัศยิตฮัสเรสสุลต่าน
สีขาวสลักสลาวไปด้วยลวดลายประดิษฐ์อย่างงดงาม
ตั้งอยู่ใจกลางกรุงอัสตานารองรับคนได้ถึง ห้าพัน คน
และในวันหยุดรองรับได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น คน
ภายในมัศยิตตกแต่งอย่างงดงามจับตา
เป็นหินอ่อนลงยาอย่างประนีตด้วยโทนสีทองและเขียวอมฟ้ารวมถึงแชนเดเลีย
และเมื่อเรายืนอยู่ตรงกลางห้องโถงและหมุนตัวไปรอบ
จะบันทึกความงามไว้ในความทรงจำได้ดีไม่น้อยค่ะ
มาอีกห้องแสงสีทองสาดส่องไปทั่วบริเวณ
เพิ่มความงามให้กับศาสนสถานที่เงียบสงบ
นอกจากนี้ยังมีสวนดอกไม้นานาพันธ์
แต่งแต้มความงดงามของอาคารสีขาวให้ดูมีสีสันขึ้น
ท้องฟ้าแจ่มใสผู้คนออกมาเดินเล่นชมวิวและใช้เวลากับครอบครัว
เราจะเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อยค่ะปะปนกับชาวเมืองที่นี่

ที่ทอดยาวนะคะมาจากประเทศรัสเซียผ่านกรุงอัสตานาคาซัคสถาน
และตรงนี้เองค่ะก็จะเป็นการแบ่งนะคะ
ระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ของกรุงอัสตานาค่ะ
แม่น้ำสายกว้างมีเรือท่องเที่ยวสัญจรไปมา
ให้ท่องเที่ยวชมความงามและวิถีชีวิตของชาวเมืองทั้งสองฝั่งลำน้ำ
เพิ่มสีสันฤดูร้อนของเมืองใหม่แห่งนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ที่นี่จึงมีความหลากหลายและผสมผสานกันอย่างลงตัว
และหากต้องการจับจ่ายตลาดพื้นเมืองที่นี่จะมีของที่ระลึกน่ารัก
อย่างตุ๊กตาผ้าเครื่องไม้เครื่องประดับ
ที่ขึ้นชื่อก็คือผลไม้สดและผลไม้แห้ง
ส่วนในโดมทรงแหลมห้างสรรพสินค้าคานชาเทีย
ที่มีแรงบันดาลใจมาจากเต็นท์ท่านคานหรือหัวหน้าชนเผ่า
ก็จะมีร้านค้าแบรนด์เนมให้เลือกสรร
กรุงอัสตานาเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก
สามารถเดินทางเที่ยวได้แบบ วัน เดย์ ทริป
หรือจะมาเที่ยวเมืองจำลองที่เห็นสถานที่สำคัญทั้งประเทศ
เสียค่าใช้จ่ายเพียง สี่ร้อย เทงเก้หรือประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ เคมิกาพรหมพันใจข่าวเทรัฐทีวี รายงานจากกรุงอัสตานาสาธารณรัฐคาซัคสถาน